เชื่อว่าคนไทยหลากหลายคนแทบจะทุกคนเลยนะคะ
ตบเท้ากันออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง

มีถ่ายละครมีคอนเสิร์ตมีงานมีอีเวนต์

ว่ามีใครออกมาใช้สิทธิ์กันบ้างเมื่อวานนี้ค่ะ

ซูเปอร์สตาร์อมตะของเมืองไทย
พี่เบิร์ดทงชัยแมคอินไตนะคะ
ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งหกสิบ

ซอยสุขุมวิทย์หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่งค่ะ

มีแฟนคลับมารอแต่เช้าเลยนะคะ

เข้าครูหากาบัตรเลือกตั้ง
ก็บอกถึงความรู้สึกในการมาใช้สิทธิ์ครั้งนี้ด้วย

ก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งตั้งแต่เก้าโมงเช้าที่เขตสิบสอง
กรุงเทพมหานครแขวงท่าแรงนะคะ
ที่โรงเรียนรัตนโกศิลป์สมโพธิบางเขน
แต้วบอกว่าที่ผ่านมาก็จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทุกครั้งอยู่แล้ว
ส่วนตัวอยากให้รัฐบาลเล็งเห็นความสำคัญของเศรษฐกิจเป็นหลัก
เพราะตอนนี้ปากท้องเป็นเรื่องสำคัญมาก

แต่วันนี้เขารู้นะว่าเขามาทำอะไร

ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้ง๕๐
รายชื่อของเธออยู่ลำดับที่เก้าร้อยสามค่ะ
เธอบอกว่าเมื่อวานเป็นวันเกิดของเธอด้วย ครับ

บอกดีใจมากที่ได้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันเกิดค่ะ
ปิดท้ายเอาใจโอตะกันหน่อย
ใช้สิทธิ์กันอย่างคึกคักก่อนบ่ายสามโมงนะคะ
เพราะว่าพวกเขาก็ต้องเตรียมตัวขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่

ถามความรู้สึกทุกคนน้องก็บอกว่าตื่นเต้นมาก
เพราะว่านี่คือการใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกของน้อง
น้องบอกว่าก็อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยค่ะ
ซึ่งหลังจากมีการเริ่มนับคะแนนนะ
ในโซเชียลเองก็จะมีแฮสแท็กเกิดขึ้นต่างมากมาย
ตอนนี้ขึ้นมาอันดับแบบ top three top five แล้วอะ
ในส่วนของแฮชแท็กที่มันเกิดขึ้น
แฮชแท็กที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนะ นะฮะ